นับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ กลับมาสืบสาวราวเส้นที่ย่านบางขุนนนท์กันต่อค่ะ ช่วงนี้ถึงเวลาที่เฮียน็อตจะได้ลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงในตำนานแล้ว จะอร่อยเด็ดแค่ไหนให้เฮียเขาไปพิสูจน์กัน

ครับเจ้าเก่าแก่บางขุนนนท์สี่สิบสองปี

ทำอีก อ่านี่ฮะเก่าแก่จริงก็จะมีเกี้ยวที่แช่ ครับ

แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าบางคนอะเขาก็ชอบหวานชอบอะไรก็ ปรุง
กลับมาสืบสาวเราเส้นที่ย่านบังคุณนอนเก็นต่อค่ะจะอร่อยเด็ดแค่ไหนให้เฮียเขาไปพิสูจน์กัน
รสชาติดีอยู่แล้วอ่าต้มยำก็จะมีความเผ็ด
ของพริกตัวนี้เลยใช่ไหม พริกถั่ว พริกถั่ว คั่วเองนะพริก

หวานตาม เปรี้ยวนำนิดนึง แต่เปรี้ยวที่นี่จะเปรี้ยวนำนิดนึง
ชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถูกปากเลยนะครับกับก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายเพ็งตรงนี้นะครับผมต้องถามงี้นายนิพนธ์เนี่ยมารับสืบ
ทอดต่อคุณพ่อกี่ปีแล้ว เป็นสิบปีแล้วมันต้อง เป็นสิบปีแล้วล่ะ

อย่างสมมุติว่าช่วงช่วงบ่ายเนี่ยคนจะน้อยใช่ไหม อืม

บางทีก็แอบชิมรสชาติเนี่ยแต่คือเราจะไม่เป๊ะกับพ่อ

ถ้าพ่อทำจะรสจัดกว่านี้ รสจัดกว่านี้
ของผมคือมือมือเราตอนเราฝึกอะมืออ่อน
เล็บมืออ่อนคือ เอ่อ เราไม่กล้าใส่เยอะกลัวรสจะจัดเกินไป
แล้วคือเราไม่ทานรสจัดด้วยไงพ่อก็จะปล่อยให้เราทำช่วงบ่าย
พอทำทำพอสักปีสองปีเราก็ทำเช้าอีกรอบหนึ่ง อืม
เขายังไม่ปล่อยทีเดียวไง ค่อยๆปล่อยทีละช่วง
ทีละช่วงแล้วพอเราทำมือคล่องมืออะไรแล้วเนี่ย
คือเขาก็จะให้เราอยู่ ทีนี้ก็ดูยาวเลย
แล้วบางทีเขาก็มาช่วยตอนช่วงเช้าช่วงบ่ายเพราะเราบางทีเรายืนยาวไง
อืมมันไม่ไหวมันเหนื่อย แล้วปัจจุบันเนี่ยรสชาติแบบนี้คือรสชาติของพี่พลเอง อ่ามันเหนื่อย
รสชาติดั้งเดิมของคุณพ่อ ของผมของผมเอง
ดังนั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นรสชาติของเราเองเลย เอ่อคือมันจะอ่อนนิดนึง
แต่ถ้าลูกค้าที่เขาเคยกินเนี่ยเขาจะรู้ว่าคือรสชาติของพ่อเนี่ยคือรสก็จะจัด
แต่มาตรฐานของน้ำซุปมาตรฐานของ วัตถุดิบอันนี้เหมือนกันหมด อันนี้คือ เหมือนกันหมด
คือเพราะว่าแต่ละชามเนี่ยเราทำทำแต่ละชาม ทำทีละชามไงมันจะไม่เป๊ะกันทุกชาม
เสน่ห์ของมันเป็นแบบนี้นี่เองใครทำใครติดรสมือคนไหนก็มากินคนนั้นทำนะครับผม
จุบันดูแลร้านมาสิบกว่าปีแล้วรู้สึกไงบ้างที่เราได้สืบทอด
ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นตำนานของย่านบางขุนนท์
เพราะกว่าจะมาถึง รุ่นนี้แล้วเราก็
เขาเล่าให้ฟังก็ลำบากมาอยู่ เพราะว่าสมัยก่อนที่ขายในเรือเนี่ย อืม
คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือขายพออยู่ได้
กว่าจะพายเรือไปหาลูกค้าคนแถวนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
ในคลองก็จะได้ลูกค้าประจำพ่อเขา ครับ

ขายดีนี่ถามได้ไหมว่าวันวันหนึ่งเนี่ยขายสักกี่จานอะ
ไม่เคยนับเราทำก็จริงแต่คือเราไม่ได้ดูแล
แล้วกินเงินเดือน แล้วกินเงินเดือนแม่
จำนวนหรือขายได้เท่าไหร่ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่เนื้อหมูก็วันละสิบโล
หมูวันละสิบโลตำลึงห้าโลเส้นอะเส้น เส้นก็เส้นเล็กก็ประมาณหกโล

วันหนึ่งก็หลายร้อยจานแหละก็ใช่ไหมพอสมควรพอสมควรเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดแปดโมงถึงบ่ายสาม
ดังจริงในย่านบางขุนนท์นะครับถ้าลูกค้าอยากจะเดินทางมาร้านตั้งอยู่ตรงไหนของ
แต่ถ้ามาจรัญ เข้ามาประมาณกิโล
หนึ่งอยู่ใกล้ๆซอยบางขุนนนท์ยี่สิบห้า
บางขุนนท์ยี่สิบห้า ติดกับแบงก์กสิกร
การเปิดตรุษจีนปิด อะนี่ไงตรุษจีนปิดเอาละครับถ้าใครอยากลองกิน

เรียนเชิญได้ที่ก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายเพ็งนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่พลครับผมครับ
ออกเดินทางสอดแสวงหาเมนูเส้นเด็ดในย่านบางขุนนนท์กันต่อดีกว่า
ช่วงนี้ไปทานเมนูเส้นสไตล์ฮ่องกงกันบ้าง
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรร้านไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ
ตามหาเมนูเส้นแสนอร่อยย่านบางขุนนท์กันต่อนะครับ

ซ่อนตัวอยู่ในร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงนะครับ
เปิดให้บริการมายาวนานสิบกว่าปีแล้วนะครับผม
เรื่องราวของเมนูจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงที่คุณน็อตพูดถึงอยู่นี้นะคะ
คือร้านสยามติ่มซอมซอมซอมแห่งนี้นี่แหละค่ะ
ฟังชื่อร้านก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าพามาทานติ่มซำกันนะคะ
ที่จริงแล้วร้านนี้เขาขายอาหารจีนหลากหลายเมนู
แถมยังเป็นสูตรฮ่องกงแท้อีกด้วย
ที่มาที่ไปของร้านนี้จะเป็นยังไง ตามคุณน็อตไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีคร บพี่ชลิตนะครับผมแห่ง ร้านสยามติ่มซำนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับมีชื่อเล่นไหมครับ ครับสวัสัดี ครับ ครับใช่ครับ ครับ ชื่อเฮียแดงครับเขาเรียกกันทั่วๆไปเฮีย แดง ครับผม ขอ ขออนุญาตเรียกเฮียแดงนะครับ เรียกคุณชลิตแล้วมันแปลกๆ แดงพูดถึงร้านก่อนครับเฮียแดงครับร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านตรงนี้เปิดมาก็เข้าสิบห้าปีแล้วครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยมาได้อย่างไรทำไมจะต้องเป็นอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงแท้
เดิมทีเนี่ยผมเนี่ยส่งของทะเลให้กับพัฒนาคารตามร้านตามโรงแรมทั่วไปไง
ตอนนี้ก็ไปรู้จักกับเชฟสนิทกันเป็นเพื่อนกันเชฟฮ่องกง

เป็นคนไทยครับแต่เขาไปทำอาหาร ที่ฮ่องกงแล้วกลับมาแล้วมาอยู่ตามโรงแรม อ๋อที่ฮ่องกง
แล้วก็พอดีมาสนิทกันส่งของให้เขาแล้วตอนนี้เขาก็เลยมาแนะนำเราเป็นสอนเราทำเชฟฮ่องกงทำอาหารฮ่องกง
สอนเราทำอาหารจากคนส่งวัตถุดิบ สนิทกับเชฟก็เลยไปเรียนทำอาหารกับเขาจนได้สูตร ฮ่องกง ได้สูตร
อาหารฮ่องกง ตอนหลังก็เลยคิดว่าลองมาทำดูก็เลยตกลงกับเพื่อนที่ส่งของเข้ามาหุ้นกันเปิด
เปิดร้านอันนี้ก็คือทำสองอย่างควบคู่กันไปนะครับผม ควบคู่กันไป
แล้วทำไมถึงเลือกมาเปิดแถวบางขุนนท์
เดิมทีเราหุ้นกับเพื่อนเปิดอยู่ที่ที่เจริญนคร ร้านแรกเลย อีกร้านร้านแรก
ชื่อบางกอกติ่มซำ แต่นี่มันหุ้นส่วนหลายคนเราก็กลัวมีปัญหา ครับผม
เราเป็นคนทำเราก็เลยแยกตัวออกมาเอง
จากเจริญนครมาอยู่บางขุนนลทำไมต้องบางขุนนลล่ะ
พอดีเราก็หาหลายที่หลายเส้นทางนะแต่นี่พอดีเรามาเส้นนี้
เรามาเห็นตึกหลังนี้แล้วมันติดกับธนาคารครับแล้วก็เส้นนี้มันจะมีสวนยาง
มีกรมบังคับคดีอะไรก็เลยอยากจะมาลองทำพอดีตึกห้องนี้มันว่างพอดีไง
ก็เลยเช่าเขาขึ้นมาตกแต่งแล้วก็เลยทำ มาถึงจนทุกวันนี้สิบสิบห้าปีแล้ว ก็เลยทำมา
ขายดี ก็ขายได้เรื่อยๆนะลูกค้ารู้จักเรามานานแล้ว ได้
เรื่อยเนี่ยแปลว่าขายดีครับเอาละฮะทีนี้เมนูแนะนำของเราวันนี้จะเป็นเมนูอะไรดีครับ
กวยซีหมี่สูตรฮ่องกงเลยครับราดหน้าเต้าซี่สูตรฮ่องกงเลย
ขายดีที่สุดที่ร้านเนี่ยขายดี อยากจะรู้แหละเจ้าโกยซีหมี่กับราดหน้าเต้าซี่ที่เป็นสูตรฮ่องกงแท้
ครับผม หน้าตาเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเราเข้าไปเลยครับ ช่วงหน้าเฮียแดงจะบุกเข้าครัวไปสาธิตเทคนิคการทำโกยซีหมี่แบบฮ่องกงกัน ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ